และเขามีประวัติศาสตร์๕๐วิน๒๐ลอส
มหาสารคาม ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ไฟต์ชนะ หกสิบ ไฟต์และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟต์ครับ
Record sixty win and twenty-five losses. Let's hear for เพชรอานนท์เพชรลิมมวยไทย.
เราพบกันเป็นประจำครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา.
เรามีนัดกันเป็นประจำครับ

ทางมาถึงครั้งที่ ยี่สิบสอง ครับ

เน้นทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ

และสัปดาห์นี้ครับคู่เอกนำรายการ

จะปะทะกับโค้กลูกมะขามหวาน
ทางด้านเพชรดำต่อน้ำหนักให้ ทางด้านโค้กหนึ่งกิโลกรัมด้วยครับ
พิกัด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า กับ ห้าสิบสองจุดห้า กิโลกรัม
ถือว่าเป็นคู่มวยสิงห์เหนือเจอเสืออีสานครับ
แล้วก็คู่ค้ำครับเพชรน้ำชัยสิทธิ์ผู้พันออสครับอีกหนึ่งนักชกพันละห่ำครับ
จะดวลกับคมโกลี่มวยไทยและบนเวที คู่แรกครับกำลังไหว้คู่อยู่นี้ครับ
นักชกในมุมน้ำเงินครับเคโกลี่มวยไทยครับนายกิติโชติภักดีศรีครับ
จากอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดวัยสิบแปดปี
หรือว่าชื่อเดิมนั่นก็คือ สาม เค สอพลานศรีครับ
ในอดีตที่เคยประทะระดับร้อยล้านเกียรติกำธรมาแล้วครับ
ส่วนนักชกใน มุมแดงครับ เพชรอานนท์เอ็ดลิ้มมวยไทยครับ
นายอานนท์ดำหรือครับจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามวัย
ต้องบอกว่าจอมเก่าเลยครับธนาเพชรอานนท์
แต่ดูประสบการณ์ต้องบอกใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเคนนั้นก็คือ โกลี่หัวหน้าคณะล่ะครับ
ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าคณะหนุ่มครับ
เจ้าของสีเสื้อโกลี่มวยไทยครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าเค
ในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม ระหว่างเพชรอานนท์เอ็ดลิมมวยไทยครับ
กับเคโกลี่มวยไทย รูปร่างสรีระนี่ต้องบอกว่าไม่แตกต่างกันเลยครับ
โอ้โหมีหมัดหนึ่งสองครับ เพชรอานนท์
บอกว่าหนุ่มเทศบาลหลายคนรู้จักคือยอดไอแอดของวงการมวยเลยครับ
สมัยยังเป็นดาวรุ่งครับ
แล้วก็เป็นนักมวยที่ใช้ลูกถีบได้ดีครับหนุ่มเทศบาล
แล้วมาดูเคคนนี้ครับเป็นรุ่นน้องของหนุ่มเทศบาล
มีลูกถีบที่ต้องบอกว่าเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้และใช้ลูกถีบได้ดีครับ
ซ้ายเจอศอกสวนเข้ามาครับ
เพชรอนนท์เดินขยับปักด้วยศอกซ้าย
เดินพยายามจะใช้ศอกเลยครับ

จะขยับต้อนนักชกรุ่นน้องครับ

เพชรอานนท์พยายามจะเบียดเข้ามา โอ้โหนี่ครับจังหวะหลวม
เดินเบียดทันทีครับ แกถีบยังกระถีบกระสอบแล้วครับ
เค ต้องชื่นชมครับทำมวยจังหวะถีบได้สวยงามครับ
ค่ายสอพันธ์ศรียาครับ ทุบขวาตัดลำตัวเข้าไปครับ
โอ้ส่วนสูงนี่เท่าเทียมกันเลยครับ นี่ครับพอหลุดพอหลวมปั๊บนี่ลูกถีบของแกมาทันทีครับ
เคขยับซ้ายนั้นวัดระยะไปเรื่อยเลยครับลูกถีบซ้ายของเคนั้นต้องบอกว่าอันตราย
ครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ จากเวทีมวยมนต

หรือว่าชาวต่างชาติสามารถเดินทางมารับชมได้ฟรีนะครับ

จากภาพช้าเมื่อยกแรกที่ผ่านมา

พยายามจะปักด้วยศอกตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเสียบใน

เดินเข้าหาในช่วงยกแรกที่ผ่านมานะครับ
เอาละครับผ่านไปเพียงแค่หนึ่งยกเท่านั้นครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวตามกันต่อครับ

หรือว่าจะเจอความเก่าของทางด้านเพชรอานนท์เดี๋ยวลุ้นกันครับ
กรรมการชัยนาทหารวิเศษครับทำหน้าที่บนเวที
ไม่ได้หนีนะครับเค ขยับมามีถีบซ้ายเพชรอนนท์พยายามจะเบียดเข้ามา
ต้องลูกต้องบอกว่าลูกถีบแบบนี้ตัดแรงคู่ต่อสู้ได้ดีเหลือเกินนะครับ

เพชรอานนท์นั้นแกมีหมัดหนึ่งสองแล้วนี่ครับถีบโอ้โห
ครับทางด้านเคล็อกในเด้งตีได้แล้วครับ เจอเกลือจิ้มเกลือครับ
เลยครับ เอาละครับชิงจังหวะถีบอย่างนี้นี่

นี่ดูครับว่าจะทำได้ดีหรือเปล่าครับเพชรอานนท์

ถีบอีกแล้วครับ

เอาครับกำปั้นขวาของทางด้านเพชรอานนท์หลุดไป

เทเข้าต่อมา

ปล่อยให้นักชกรุ่นน้องตีก่อนครับ

ขวา
มีหมัดขวาโอ้ย เอ้าแม่เจอกำปั้นครับ
โอ้โหโดนกำปั้นครับเข่าอ่อนครับโอ้โห
กันครับ มาครับฟันด้วยศอกซ้ายเติมด้วยแข้งซ้ายหลุด
เหมือนจะสบช่องครับ
รู้เลยครับว่านักชกรุ่นน้องไม่ชอบหมัดครับ

นี่แหละครับ เด้งเชือกกลับมารับหมัดขวาครับเต็มๆครับ
โอ้ล้มทั้งยืนเลยครับสองแรงบวกแบบนี้ครับ
แม่แต่ต้องบอกว่ายังลุกขึ้นมาครับเสียไปหนึ่งนับและหมดยกเลยครับ
โอ้โหระคังช่วยครับ
โอ้โหต้องบอกว่าในช่วงปลายยกครับก่อนหมด ยกสองไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ
เคโกดี้มวยไทยครับเจอพิษหมัดครับเด้งรับ
เด้งเชือกกลับมารับหมัดขวาของทางด้านเพชรอานนท์
กดลงไปเต็มครับเดี๋ยวดูครับจังหวะเตะซ้ายครับ
ช็อตเด็ดมันอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวดูกันนะครับในช่วงปลายยกที่สอง

ต้องบอกว่าวงในนี่ปล่อยให้ทางด้านเคตีครับแต่ฝ่ายเดียวแล้วนี่ครับ
จุดเปลี่ยนครับเห็นว่าเคโดนหมัดแล้วมีซุดมีเข่าอ่อนครับ
เพชรอานนท์พยายามจะเร่งทันทีและนี่ครับจังหวะเตะหลุด
นี่ครับจังหวะเด้ง เชือกครับหมัดขวาตรงสั้นๆครับ โอ้โห
ไม่น่าจะฟื้นเลยครับดูครับโดนเข้ากระโดงคางเต็มๆเลยครับ
เหมือนหลับกลางอากาศแต่ก็ยังลุกขึ้นมาครับ
แสดงว่าซ้อมมาดีครับเค
แต่ก็เสียไปหนึ่งนับครับในช่วงปลายยกที่ผ่านมาครับ
โอ้น่าเสียดายครับมาครับแต่ว่ายังมีเวลาครับ
เพราะว่าเพิ่งจะผ่านไปสองยกครับยกนี้ยกที่สาม
เดี๋ยวลุ้นกันครับ จะแก้เกมอย่างไรครับเค
มาเป็นชุดเลยครับเข่าในของเค
เด้งตีเจอหักทิ้งเลยครับ
พยายามจะเบียดเข้ามาเสียบด้วยเขาขวาแล้วล็อกใน
พยายามจะปักศอกเคล็อกใน

กดลงมาเด้งด้วยเขาขวา
แต่วงในต้องบอกว่าคนเดียวเลยครับ

ด้านเคปักด้วยศอกซ้าย

นี่แหละครับปล่อยให้นักชกรุ่นน้องครับ
เด้งตีแล้วปิดฉากเลยครับ
โอ้โหกรรมการนับไม่ถึงสิบครับ
โบกมือยุติการชกเลยครับ

ปล่อยให้ตีเลยครับธนาเพชรอานนท์
แล้วพยายามจะหาจังหวะไล่แขนฟันศอกครับ

นี่ครับบริเวณหน้าผากของเค

แล้วมาเป็นชุดเลยครับโอ้โห

สลบครับนี่ครับฟันด้วยศอกขวาก่อนครับ

ยืนไม่ไหวครับชุดนี้

แล้วซ้ำเข้าไปอีกทีครับแม่นจริงครับหมัดของทางด้านเพชรอานนท์

โอ้โหแล้วเติมเข้าไปอีกทีครับปลายคางล่วงเลยครับ ปิดฉากครับไปบนเวทีลุ้นรางวัลกันครับ ปิดเกมไวไปหน่อยนะครับคู่นี้เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าราง
วัลของเราจะแตกหรือเปล่า It's time for Fighter Pride.

นิตยสารมวยชั้นนำของวงการ
รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้

มวยไทย

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อ
กับรายการไทยรัฐมวยไทย